อีกคนนึงก็แซ่บไม่แพ้กันไม่ได้ไปออกงานที่ไหนหรอกค่ะเล่นภาพยนตร์เสือเผ่นหนึ่งแม่ผัดไทย เล่นทุกเรื่องอะไรที่มีของพี่พศเนี่ยแม่บอกว่าชอบมากเพราะอะไรรู้ไหมไม่ต้องอ่านบท จะพูดอะไรก็พูดจะเล่นอะไรก็เล่นไปนะงานนี้อยากให้แฟนๆจับตาดูให้ดีเพราะว่าแม่ผัดไทยเขาจะได้มาประกบพี่แจ๊ดแจ๊ดชวนชื่นเนี่ยแหละค่ะ เออ ลด
ชอบค่ะ หนังก็จะแบบว่าเหมือนแบบถ้าจะเอาคิวจริงต้องแบบคุณพจน์อานนท์คือรอได้
อยากอยากใช้ไม่เป็นไรพี่รอได้เออแล้วก็จังหวะไหนพอเราว่างปุ๊บนางก็เรียกเลยอย่างเงี้ยปังปังปุริเย่เลย
เรื่องนี้บอกเลยว่ากรรมความลับของเรื่องเออแต่รับแบบไหนเดี๋ยวว่ากันเนาะ
คือเล่นกับเขาจนสับสนไปหมดแล้วตอนนี้

ก็รอดูแล้วกันแม่ผัดไทยรักกับพี่แจ๊ด
เรื่องนี้ก็มีป้ารัตนาด้วยอีลุงตุงนังพี่พลตอานนท์ก็เล่น

พี่ผัดไทยเหมือนเป็นเจ๊ไฝนะไฝเบอร์เลอร์เลยเมื่อกี้

ฉันเป็นห่วงใครรู้ไหมคนตัดต่อ
คือจะเครียดนะ นะคะ